ในการเฟ้นหาสาวงามให้เหลือเพียงแค่สี่สิบคนเท่านั้น
ถูกต้องแล้วแต่ว่าไม่เพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชม
ในปีนี้เรายังมีคณะกรรมการ
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในแวดวงนางงาม

เปิดรับสมัครสาวงามจากทั่วประเทศในหลายช่องทาง
ก็ได้รับความสนใจจากสาวงามทั่วประเทศ
ยื่นใบสมัครกันกว่า เจ็ดร้อย คน
และเมื่อคัดกรองคุณสมบัติต่าง

เมื่อวานนี้คณะกรรมการกองประกวด
ก็ได้ทำการพิจารณาคัดเลือกผู้เข้าประกวด

โดยใช้เกณฑ์การพิจารณาจากรูปภาพ
ส่วนสูงและน้ำหนักของผู้เข้าประกวด

เพียบพร้อมกันเป็นจำนวนมาก

นานาชาติระดับประเทศ ห้าสิบหกสิบ ประเทศ

ความสวยรูปร่างหน้าตาสรีระ

ข้อที่สามเขาต้องมีกระบวนการทางด้านความคิดที่ดี

ตรงตามคุณสมบัติที่เราคัดสรร

ล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขาอาชีพ

รวมถึงนักแสดงสาวมากความสามารถ

ผู้อำนวยการกองประกวดและลักษณ์ภูมิรัฐ

ก็รู้สึกว่าเราได้มาดูการประกวดนางงาม

ในเรื่องของสกิลต่างที่เขาเรียกว่า
โจทย์ที่น้องเขาจะต้องฝ่าฟันกันไปนะฮะ

อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่เราก็จะต้องดู
แล้วก็ให้ความเหมาะสมกับผู้เข้าแข่งขันนั้น

ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เดินมาในสายนางงาม
แต่เราก็อยู่ในวงการบันเทิง
แล้วก็เราก็สามารถที่จะดูได้ว่า

และที่สำคัญเนี่ยจะต้องนิสัยดีด้วย

โดยส่วนตัวแล้วเรารู้ว่าเราต้องการที่จะหาผู้ชนะ

ซึ่งมีความมีประสบการณ์ในด้านต่าง
ทะลุทะลวงเนี่ยไม่หนักใจ
ก็อยากให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ

เราจะได้ใครสวยงามมากแค่ไหน